เรื่องคดีความของครูภัยบูลค่ะแล้วก็น้องกระต่ายนะคะ
ที่ได้ยื่นฟ้องหมินประมาทคุณเอ๋มิราอดีตภรรยาของคุณภัยบูลนั่นแหละนะ
เมื่อวานนี้ทั้งหมดค่ะเจอหน้ากันเป็นครั้งแรกเลยที่ศาลค่ะ
หลังจากที่มีเรื่องมีราวกันทั้งหมดนะคะ

เมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายค่ะเดินทางมาที่ศาลจังหวัดเลย
ต้องเรียกว่าเป็นการเจอหน้ากันที่ศาลครั้งแรกเลยนะ
หลังจากมีเรื่องมีราวกันเป็นคดีความกันค่ะ
ครูภัยบูลแล้วก็น้องกระต่ายนะก็เดินทางมาที่ศาล
พร้อมด้วยทนายความแล้วก็บอดี้การ์ดค่ะ
ส่วนฝั่งคุณเอมิราค่ะก็มีทนายห้างประจักรชัย
เดินทางมาด้วยเช่นเดียวกันนั่งมาบนรถแห่เลยคุณผู้ชม
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยสอบถามข้อมูลไปที่ทนายเก่งค่ะ
ทนายของคุณเอมิราค่ะบอกว่าคดีนี้นะ
เป็นคดีที่ครูภัยบูลแล้วก็น้องกระต่ายเนี่ย
ฟ้องคุณเอ๋ฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา
จากการไปออกรายการโหนกระแสค่ะ
เรียกค่าเสียหายคนละหนึ่งล้านบาท
ครูภัยบูลเรียกหนึ่งล้านบาทน้องกระต่ายเรียกหนึ่งล้านบาทค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นการนัดไต่สวนนะคะ
มูลฟ้องนัดแรกด้วยก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงคุณผู้ชม
คือว่าง่ายคดีนี้นะศาลเนี่ยยังไม่ได้รับฟ้องนะคะ
แล้วตัวคุณเอ๋เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นจำเลยของคดีนี้นะ
โดยจะมีการนัดไต่สวนครั้งต่อไปค่ะ
วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีหน้า

ทนายเก่งเนี่ยเล่าว่าจริงเมื่อวานนี้ค่ะ
สารท่านก็พยายามนะที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สารพูดไป

ทุกกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
เออนะอันนี้ก็เรื่องมันถึงโรงถึงศาลแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อแล้วกันนะคะ
ทางที่ดีที่สุดนะเราควรจะเชื่อท่านนะคะเชื่อศาลนะคะ ว่าแบบว่าไกล เกลี่ยกันดีกว่า ไกลเกลี่ยเนาะ อืม
อย่าให้มันแบบว่าบานปลายมากไปกว่านี้เลย
ค่ะเพราะคดีส่วนใหญ่แนวนี้นะคะสารท่านก็อยากจะให้มันจบนะคะ
ก็คงจะไก่เกลียกันรอดูค่ะสิบห้ากุมภาก็เลยวันวาเลนไทยมาวันหนึ่ง
เรื่องราวอาจจะคลี่คลายนะอันนี้มองในแง่บวก ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม